จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสักช่วงสองทุ่มของต้นเดือนพฤศจิกาคือวันที่สอง
คือมีผู้หญิงคนนึงเธอขับเบนส์แล้วก็ไปเจอผู้หญิงอีกคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์มาเคาะกระจก

แต่ท้ายที่สุดเนี่ยคือสาดน้ำที่มีพริกป่นอยู่ใส่ตัวเธอใส่หน้าเธอค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยนะตำรวจเนี่ยบอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี้ยหน้าคนร้ายน่าจะพุ่งเป้าไปที่เรื่องประเด็นของเรื่องส่วนตัว
มากกว่าเรื่องทรัพย์สิน แต่ทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเธอมั่นใจว่าเป็นการหวังทรัพย์สินแน่ๆ
เพราะว่าในรถเธอวันนั้นมีเงินแปดแสน

เธอก็โพสต์ หลานของเธอเนี่ยโพสต์บอกว่า
คุณน้าเนี่ยนะคะกำลังขับรถกลับบ้านพัก
แล้วก็ผ่านมาแถวสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
กำลังจะเลี้ยวขึ้นทางด่วน
มีผู้หญิงใส่หมวกกันน็อกมาเลยนะ
ขี่มาเทียบข้างฝั่งคนขับเคาะกระจก
แล้วเธอเห็นว่าเป็นผู้หญิงก็เลยลดกระจกลง
ปรากฏว่าทางฝั่งคนร้ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนจะถามทาง
แล้วก็เอาน้ำปลาที่มีพริกป่นอยู่เต็มสาดเข้าที่ใบหน้า

ก็พยายามที่จะประคองรถกลับบ้าน
แล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านผู้เสียหายเนี่ย
ได้เข้าให้ปากคำกับทางด้านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์แก้วสมศรี
พนักงานสอบสวนสนบางซื่อ
แล้วก็นำรถเบนท์คันที่ประสบเหตุเนี่ยนะ
มาให้กับตำรวจตรวจสอบ
โดยผู้เสียหายเปิดเผยว่าตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยค่ะ

แล้วก็มั่นใจว่าคนร้ายน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์
วันนั้นเนี่ยมีเงินสดติดตัวอยู่ในรถเนี่ยนะอยู่
เบาะข้างคนขับแปดแสนบาท
มีแหวนเพชรอีกสองวง

เธอไม่เคยมีปัญหากับใครเลย

คะ
หาหาหาสาเหตุไม่เจอค่ะว่าค่ะว่าว่า มาสาเหตุจากอะไรเพราะมันไม่เคยมีศัตรูอะค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าจะเจาะจับจุดตรงไหน ใน

ในครอบครัวเหรอคะก็มีแค่ปัญหาพี่น้อง
แค่นั้นเอง ก่อนหน้านี้เรามีปัญหาขัดแย้งกับใครไหมคะ?

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือตำรวจก็ต้องสอบหมดว่า
จะมีปัญหาจากปมความรักหรือเปล่า
จากเรื่องขัดแย้งส่วนตัวเรื่องของการชิงทรัพย์หรือเปล่า
โดยทางด้านร้อยตำรวจเอกสุทัศน์ก็เปิดเผยนะคะ
ว่าตอนนี้ฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่
ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดที่เกิดเหตุ

ส่วนสาเหตุในการที่คนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้

ผู้เสียหายก็ยืนยันนะว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนเลย
แต่เบื้องต้นตำรวจพุ่งไปที่ประเด็นเรื่องส่วนตัว
เพราะว่าคนร้ายไม่น่าจะประสงค์ต่อทรัพย์สิน
หลังจากนี้จะมีการส่งรถเบนส์ที่ประสบเหตุ
ส่งให้ทางกองพิสูจน์หลักฐานตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ไปดูว่าไอ้น้ำที่สาดมาจะมีสารพิษอะไรเจือปนอยู่หรือไม่
ซึ่งจะทราบผลภายใน สิบห้า วันนะคะ
แล้วจากการสืบสวนของตำรวจที่ได้ข้อมูลมาตอนนี้
พบรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยว่าจะเป็นคันที่ใช้ในการก่อเหตุ
คนร้ายเป็นผู้หญิงใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ
อายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
แล้วการก่อเหตุแบบนี้ตำรวจบอกว่าเข้าข่ายความผิดนะคะ
ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ ครับ